กันหน่อยละกันค่ะด้านหลังนี้โอ้โห

นักศึกษาที่ฝืนทงแดง
คือเขาไปเที่ยวกันเป็นกลุ่มใหญ่ไปกันสิบกว่าคน

มีน้องวัยสิบห้าทำท่าจะจม
แล้วพี่สี่คนลงไปช่วย

แต่หนึ่งในสี่ตอนนี้ยังศูนย์หายอยู่เลย คนที่ลงไป

จริงแล้วตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยนะพี่บุ๊ค

จังหวะที่น้องที่เขารอดจากน้ำ
มายืนลุ้นอยู่ริมฝั่งทะเลค่ะ

แล้วพาเด็กที่จมน้ำขึ้นมาฝั่งได้

แต่ยังเหลืออีกคนนึงไงที่หายอยู่

นั่นก็คือสันอายุยี่สิบปีค่ะ

ชายหาดยาวอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะคะ

คลื่นลมแรงสูงตั้งสองสามเมตร
เขาปักทงแดงห้ามเล่นน้ำนะ

เหตุการณ์นี้เนี่ยนะพี่สันหรือว่า
นายนัทภูมิทองอายุยี่สิบปีเนี่ย
ศูนย์หายไปเจ้าหน้าที่เขาต้องเอา

คือน้องสันเป็นนักศึกษานะคุณนะ

เป็นเด็กเก่งคนหนึ่งนะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะคะ

น้องเอวัยสิบสี่ปีเนี่ยเขาเล่าให้ฟัง
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวผมกับเพื่อนเนี่ย

จริงเขาไปเที่ยวเป็นกลุ่มใหญ่สิบหกคนใช่ไหม
แล้วหกคนลงไปเล่นน้ำในทะเล
ระหว่างนั้นน่ะเต้เต้อายุสิบห้าปี

ทีนี้ลูกพี่ลูกน้องของเต้

พี่สันนายนัทภูมิแก้งทองใช่ไหมคะ อ่า แก้วทองฮะ

ก็ลงไปช่วยลงไปช่วยน้องเต้

ก็ไปช่วยน้องเต้เหมือนกันแต่ว่าช่วยไม่ไหว
คลื่นมันแรงมากจริงค่ะ

รุ่นพี่พยายามจะไปช่วยทุกคนแต่คลื่นนะคุณ
มันสูงมากมันซัดจนแต่ละคนหมดแรง

เอาเซิร์ฟบอร์ดมาช่วยเหลือน้องเต้เอาไว้

เจ้าของร้านอาหารจ๊ะแดง
ก็คือพลเมืองดีที่เอาเซิร์ฟบอร์ดไปช่วยเหลือนี่แหละค่ะ

ผมอยู่หน้าร้านนะพอมีคนตะโกนมาบอกว่า
จมน้ำเด็กจมน้ำไปช่วยหน่อย

เลยมีความรู้นิดนึง ก็เลยพาเซิร์ฟลงไปครับ
ให้เด็กได้เกาะแล้วก็ได้ว่ายน้ำพาเข้ามา

ตอนนั้นอาการเป็นยังไงบ้าง
น้องก็ เกือบจะหมดแล้วอะ เกือบจะหมดสุดท้ายเหมือนกัน
ใช่ดำผุดดำผุดดำผุดใช่ใช่
นี่คือคนที่ไปช่วยน้องเต้ขึ้นมาได้นะครับ

เต้ตอนนั้นก็หมดแรงแล้วนะคุณนะ
เกาะเซิร์ฟบอร์ดจนมาถึงชายหาดเนี่ยนะครับ
ตอนขึ้นชายหาดได้นะมีอาการพูดไม่ออก

แต่ยังรู้สึกตัวอยู่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ถามว่าเอ๊ะทำไมพี่ไม่ช่วยน้องสันด้วย

แต่พี่เขาบอกว่าเป็นความเข้าใจผิดกัน
คือเด็กตะโกนบอกให้ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ก็คิดว่ามีเต้คนเดียว
แต่น้องสันเนี่ยยังแบบโอ้โหจะจมอยู่แล้วจะจมอยู่แล้ว

ใช่ค่ะแล้วคุยกับพี่อธิชาตินะเขาบอกว่า

แล้วก็ฝ่าทงแดงเขาห้ามใส่ห้ามลงไปเล่นน้ำก็ฝ่าไป
แล้วก็บางทีไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพด้วย
ตัวของพี่อธิชาติเองเนี่ยนะก็เคยช่วยช่วยมาได้สิบกว่าคนแล้ว
เมื่อก่อนเขาใช้เจสสกีไงก็ช่วยได้เร็วกว่านี้
แต่ตอนนี้ที่อุทยานเขาห้ามเรื่องเจสสกีด้วยพี่บุ๊ค
เลยต้องมาใช้เซิร์ฟบอร์ดแทนนะคะ
แปลว่าตอนนี้น้องเต้ช่วยขึ้นมาได้ปลอดภัย
แต่ว่าพี่สันวัยยี่สิบปีเนี่ยหายอยู่นะคะยังหาไม่เจอ
แม่ของสันเนี่ยบอกว่าเสียใจมีลูกอยู่สองคน
สันเนี่ยเป็นลูกชายคนโตแล้วบอกอยู่ว่าจะกลับมาทำบุญใส่บาท
กับแม่แม่ก็ไม่คิดนะว่าจะมาหายในทะเลแบบนี้
ภารกิจการค้นหาเนี่ยนักประดาน้ำก็ยังไม่สามารถที่จะลงไปค้นหาได้นะคะ
เนื่องจากเมื่อวานตอนเย็นฝนตกฝนตกหนักที่ทะเล
แล้วก็คลื่นลมแรงด้วยนะก็ได้แต่ลอยเรืออยู่ผิวน้ำ
นะครับ คือตอนเย็นเมื่อวานเขาก็ยังหาอยู่นะ
แต่พอฝนมันเริ่มตกแล้วแล้วช่วงค่ำแล้วก็ต้องยุติ
ภารกิจการค้นหาก่อนเดี๋ยวเช้าวันนี้ก็ดูฟ้าฝน
แล้วก็จะหาต่อนะคะขอให้เจอน้องสันโดยเร็วนะคะ
แต่เรื่องติดทงแดงเนี่ยคือทางครอบครัวของน้องสันเนี่ย
ที่พาไปเที่ยวกันก็บอกว่ายังสงสัยอยู่
เรื่องของการเตือนของเจ้าหน้าที่การติดทงแดงที่อาจจะเห็นไม่ชัด
อันนี้ก็ต้องมีการไปตรวจสอบหน่อยนะครับ ครับ
โอ้ช่วงนี้ทะเลใต้ก็มีคลื่นสูงนะคุณผู้ชมฮะ